ก่อนหน้านี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้เคยนำเสนอรายงานของทัวร์จีนในหลายจังหวัด
โดยเฉพาะที่ภูเก็ตนะครับที่มีพฤติกรรมเข้าข่าย
มีคนไทยเป็นนอมินีทำธุรกิจท่องเที่ยวอย่างผิดกฎหมาย
ล่าสุดรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้ลงพื้นที่นะครับ
และได้สั่งเพิกถอนใบอนุญาตประกอบธุรกิจท่องเที่ยว หก จาก สิบเจ็ด แห่ง
ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตซึ่งมีการร้องเรียนว่ามีนายทุนนอมินีชาวจีน
เข้าไปลุกพื้นที่ทำธุรกิจและสวมสิทธิ์เป็นคนไทยมานานกว่า สิบ ปี
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณพลอยสจีฤทธิสินครับ
ทัวร์กว่าร้อยคันที่นำนักท่องเที่ยวชาวจีนมาเที่ยวยังจังหวัดภูเก็ต

รีสอร์ทเรือสปีดโบสต์รวมถึงร้านขายของที่ละลึก
ได้ถูกจัดวางเป็นแพ็คเกจกิจการนำเที่ยว ในนามของบริษัททาลี่ทาเวล
โดยมีนายเวียรชัยคำไผ่ประพันธ์กุลและนายกฤชกรรุ่งมงคลนาม
หุ้นส่วนใหญ่ซึ่งเป็นชาวจีนที่สวมบัตรประชาชนไทยมานานกว่า สิบ ปี
รวมถึงมาเปิดบริษัทในลักษณะเป็นนอมินีซึ่งถือว่ามีความผิดตามกฎหมาย
การประกอบธุรกิจของกลุ่มทุนนอมินีชาวจีนส่งผลกระทบกับบริษัทธุรกิจในท้องถิ่นของคนไทย
พลตำรวจเอกศีวรารังศิพามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
จึงลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตด้วยตัวเอง เพื่อติดตามความคืบหน้าคดีและการแก้ไขปัญหา
พร้อมสั่งการให้ทุกหน่วยเร่งตรวจสอบขบวนการสวมสิทธิ์ดังกล่าว
และให้สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดภูเก็ต
เพิกถอนใบอนุญาตประกอบกิจการท่องเที่ยว หก แห่ง ของเครือบริษัททาลี่ทราเวล
ยึดเรือสปีดโบสต์และรถทัวร์นำเที่ยวทั้งหมด
ซึ่งหากพบว่ายังแอบลักลอบทำธุรกิจอยู่ก็จะดำเนินคดีอย่างหนัก
พร้อมเตรียมตรวจสอบเส้นทางการเงินที่ถูกส่งออกนอกประเทศ
ส่วนจะมีผู้มีอิทธิพลหรือเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องหรือไม่
อยู่ระหว่างการสอบสวน คือสรุปแล้วตอนนี้นะฮะ ทางนายทะเบียนของ ของการท่องเที่ยวเนี่ยเขายกเลิกใบอนุญาตไปหมดแล้วนะฮะ ฉะนั้นคุณก็ประกอบกิจการพวกนี้ไม่ได้แล้ว กำลังให้กองปราบเขาดูเรื่องโพยกวนนะฮะ ว่าเงินที่ได้จากพวกนี้มันหายไปไหนเนี่ย นะฮะทางให้บอกมอบทางกองปราบให้เขาดูแลเรื่องนี้ ให้ติดตามว่าเงินหายไปไหน
สำหรับบริษัททาลีทาเวลเป็นเครือข่ายใหญ่

ซึ่งจากการตรวจสอบประวัติพบว่าเปิดมานานกว่า สิบ ปี

โดยมีบริษัทลูกในเครือทั้งหมด สิบเจ็ด บริษัท
ตั้งอยู่ที่จังหวัดพังงาสองบริษัท

ส่งผลให้บริษัทธุรกิจในท้องถิ่นของคนไทยได้รับความเดือดร้อน
พร้อมทั้งมีการนำคนจีนเข้ามาทำงานเป็นต่างด้าวและผิดกฎหมาย

จะมีนักท่องเที่ยวประมาณ หนึ่งหมื่น คนต่อวัน

จะมีนักท่องเที่ยวมากถึง สองหมื่น คนต่อวัน
อย่างไรก็ตามนอกจากเครือข่ายบริษัททาลี่ทาเวลแล้ว
ก็ยังมีบริษัทอื่นที่กระทำความผิดในลักษณะเดียวกัน

ซึ่งตำรวจกำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบขยายผลต่อไป
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน